แต่ว่าล่าสุดค่ะก็ได้มีการออกมาเผยโฉมหน้าคณะกรรมการใหม่ทั้งสามท่านแล้วแต่ว่าจะเป็นใครกันบ้างไปลุ้นกันเลย
คือดาวดวงนั้นและฝันของใคร
ทั้งรูปแบบการรับสมัคร การนำเสนอกติกาต่างๆ รวมถึงคณะกรรมการที่ล่าสุดก็ได้เผยโฉมหน้ากรรมการชุดใหม่อย่างเป็นทางการ ได้แก่เจ้าพ่อเทศกาลดนตรี ปาเต็ดยุทธนา
นางแบบตัวแม่ลูกเกดเมทินี และนักร้องฝีมือคุณภาพออฟปองศักดิ์ซึ่งหัวเรือใหญ่อย่างบอยถกลเกียรติก็มั่นใจกับความลงตัวของคณะกรรมการชุดนี้
และไม่หวั่นหากมีกระแสเปรียบเทียบกับกรรมการชุดเดิมที่สร้างภาพจำให้คนดูมายาวนานกว่า สิบเอ็ด ปีค่ะ

เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สามารถที่จะให้คำแนะนำอะไรต่างได้เยอะแยะ
การมาทำหน้าที่ที่นี่มันก็คล้ายกับสิ่งที่ทำอยู่แล้ว
เพียงแค่ว่า จะมีคนรอฟังอยู่เยอะกว่าเดิมเท่านั้นเอง
ทุกประโยคที่จะพูดออกไปในทุกความเห็นที่จะบอกว่า
เราชอบหรือไม่ชอบการแสดงของ น้องแต่ละคน
ก็อดกดดันแน่นอนแต่ว่า
ก็ทำไงได้ครับเรามันเป็นหน้าที่ที่เราต้องทำ
ไม่ได้เป็นนักร้องนะคะแต่เกดเป็นคนที่ ฟังเพลง
ไม่ว่าจะเป็นแนวไหนเกดได้หมด

คลาสซิเกิลลูกทุ่งอะไรเก็ตได้หมด
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเกดคอมเมนต์ในเรื่องของ
แล้วก็ให้เขามากที่สุดเพราะว่าเราอยากให้คืออ๊อฟเป็นคนที่ให้ได้โอกาสมาตลอด
เพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะมอบโอกาสเหล่านั้น